การถึงแก่อสัญกรรมของนายลีกวนยูนะครับ
ผู้สร้างชาติสิงคโปร์นั้นทำให้ชาวสิงคโปร์จำนวนมาก

และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญนะครับ
ที่ทำให้อนาคตของสิงคโปร์บางอย่างนั้นเปลี่ยนไป
ครับคุณผู้สร้างชาวสิงคโปร์คงตามมาและหมุนผลที่ตัวเอง
มีคนที่เชื่อมกันโดยเกียรติ
Economic.
And.
ความสร้างล้อม
นี่คือช่วงที่สำคัญในประวัติศาสตร์สร้างชาติของสิงคโปร์
ลีกวนยูบิดาผู้สร้างชาติถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
สิงคโปร์ถูกตัดออกจากมาเลเซีย
หลายฝ่ายมองว่าเกาะเล็กแห่งนี้จะไปรอดได้อย่างไร

ภายในช่วงเวลาหนึ่งช่วงอายุคน
คโปร์ได้แปลงโฉมจากเมืองอนานิคมอังกฤษที่ด้อยพัฒนา

ที่ได้กลายเป็นตัวอย่างในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ
ให้กับจีนไปจนถึงดูไบ
และนี่คืออีกหนึ่งวาถะพร้อมท่าทีที่เด็ดขาดของนายลีกวนยู
อดีตผู้นำสิงคโปร์ในระหว่างการปราศัยหาเสียงเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ที่ยังคงตราตรึงใจชาวสิงคโปร์มาจนถึงปัจจุบัน
และคำกล่าวนี้ยังบ่งบอกถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ
และความทุ่มเทที่จะสร้างประเทศเล็กๆอย่างสิงคโปร์
แม้จะไม่มีทรัพยากรใดยกเว้นคน
และเขาก็สามารถทำได้ตามนั้นจริงๆ
ตลอดช่วงระยะเวลาที่ลีกวนยูเป็นผู้นำประเทศ
เพราะมีการบริหารจัดการดูแลโดยรัฐบาลทุกเรื่อง
ประชาชนไม่ต้องตั้งคำถามไม่ต้องตั้งข้อสงสัย
หรือเรียกง่ายว่าเป็นพระเด็จการ
แต่ก็นับ ว่าวิธี การดัง กล่าว เห มาะสม กับ ช่วง เวลา To Lee, public opinion polls are not worth a bean.
และเป็นปัจจัย สำคัญที่ทำให้ สิ งคโปร์ เติบโต อ ย่างก้าว ก ระโดด His philosophy is that the nation's leaders should never dance to the public.
และถึงแม้ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา
ลีกวนยูจะห่างหายไปจากแวดวงการเมืองและการออกงานสาธารณะ
แต่ทุกคนต่างรู้ดีว่าเขายังเป็นผู้ทรงอิทธิพลในรัฐบาลอยู่
จนกระทั่งต้นปีนี้ชาวสิงคโปร์ต้องรับกับข่าวร้าย
หลังในลีกวนยูบิดาผู้สร้างชาติ
ถึงแก่อศัลยกรรมด้วยภาวะปอดติดเชื้อด้วยวัย เก้าสิบเอ็ด ปี
ก่อนที่สิงคโปร์จะเฉลิมฉลองวันชาติครบ ห้าสิบ ปีไม่ถึง ห้า เดือน
เหตุการณ์ในครั้งนี้จึงสร้างความโศกเศร้าให้ชาวสิงคโปร์
กว่า ห้า ล้านคนเป็นอย่างมาก
นอกจากนี้ผลที่ตามมาจากการถึงแก่อสัญกรรมของลีกวนยูแทบจะทันที
ก็คือการจัดการเลือกตั้งทั่วไปในสิงคโปร์ที่เร็วขึ้น
หลังในลีเซียนลุงประกาศยุบสภาและจัดการเลือกตั้งใหม่
ทั้งๆที่เหลือเวลาบริหารประเทศอีกกว่า สอง ปี
เพื่ออาศัยความได้เปรียบจากความนิยมและศรัทธาในตัวลีกวนยู
รัฐบุรุษของสิงคโปร์ที่ยังสูงอยู่
รวมทั้งอาศัยจังหวะที่สิงคโปร์เพิ่งฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี
ที่ความฮึกเหิมและอารมณ์ในความรักชาติยังคงอยู่
และได้ครองอำนาจไปอีกอย่างน้อย ห้า ปี
แม้ว่าพรรคฝ่ายค้านจะส่งผู้สมัครชนทุกเขตก็ตาม
บุตรชายของลีกวนยูต่อไป
แต่นักวิเคราะห์จากสเตรทไทม์มองว่า
หลังจากนี้สิงคโปร์ยังต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงหลายด้าน
เช่นการเมืองสิงคโปร์จะเริ่มตามรอยระบบการเมืองในประเทศอื่นๆ
ที่มีการแข่งขันระหว่างพักต่างเพิ่มมากขึ้น
แทนที่จะถูกผูกขาดด้วยพักเดียว
รวมทั้งชาวสิงคโปร์จะมีโอกาสได้แสดงความเห็นมากขึ้น
ส่วนจุดยืนจากชาติต่างที่มีต่อสิงคโปร์
อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกัน
เนื่องจากที่ผ่านมาสิงคโปร์เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก
ผ่านตัวตนของนายลีกวนยู
ที่เป็นที่เคารพและรู้จักอย่างกว้างขวาง
และยังไม่มีใครที่มาแทนที่เขาได้

อาจจะยังไม่เกิดขึ้นในระยะอันใกล้
ตราบใดที่นายลีเซียนลุงและคนสำคัญในรัฐบาล

และเดินตามรอยในลีกวนยูในการบริหารประเทศ

ยังคงยินดีกับการบริหารงาน
ตามแบบฉบับของบิดาผู้สร้างชาติคนนี้ต่อไป